มาดูประเด็นต่อเนื่องกับเรื่องของคดีคุณป้าทุบรถกันหน่อยนะครับ
เรื่องคุณป้าทุบรถเนี่ยยังจำกันได้ว่าสัปดาห์ที่แล้ว
มีคนที่เขาอยู่ห่างจากบ้านคุณป้าไปประมาณห้าสิบเมตร

บอกว่าปิดตลาดไม่เปิดแถวบ้านคุณป้า
มาเปิดหน้าบ้านดิฉันห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตร
แล้วตั้งคำถามมาว่าทำไมยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีมาอีกนะคะ
ก็โพสต์ลงโลกโซเชียลนี่เลยเป็นภาพนี้ค่ะ
เป็นตลาดใหม่เปิดใกล้กับบ้านคุณป้าทุบรถ

ลูกสาวเขาก็เอาเรื่องมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แล้วก็ตั้งคำถามรวมถึงบอกว่า
งงกับผอเขตประเวท
ทำไมยังปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โดยลูกสาวของคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ย
โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็บอกว่างงกับพอประเวทอีกแล้ว

ถ่ายขึ้นวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

แปลว่าตลาดนี้คือวันเสาร์ที่ผ่านมา

ใช่ก็เป็นตลาดนัดขนาดย่อมนี่แหละ

อยู่ห่างจากบ้านคุณป้าทุบรถประมาณสักสองร้อยเมตร

ลักษณะเหมือนเปิดขายในพื้นที่ของเอกชน
แล้วเจ้าของโพสต์เขาก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะ
บอกว่าตลาดที่ล้อมบ้านจนเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยมัน
เริ่มต้นมาจากตลาดรถเข็นเปิดท้ายขายของ

แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าหากกฎหมายมันไม่เข้มแข็งแบบนี้
ความวุ่นวายต่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
พอโพสต์ถูกแชร์ออกไป
คนก็มาแสดงความคิดเห็นทวงถามไปถึงพอเขต
บอกว่าพอเป็นแบบนี้แล้วพอจะว่ายังไง

บอกว่าให้นิติบุคคลหรือว่ากรรมการหมู่บ้านเข้าไปจัดการหน่อย
เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเอกชน
ทีนี้ก็ต้องถามผอเขตประเวทบ้างนะคุณทัศนัย
ก็ไปถามปรากฏว่าทางผอชี้แจงเรื่องนี้
บอกว่าส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตักเตือนแล้วแต่ก็เอาไม่อยู่

ผู้ค้าก็แอบมาตั้งร่มขายกันอีก
แต่ก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะว่าให้ช่วยกันสอดส่องดูแลมากขึ้น
เอาจริงถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วฮะถ้าขายไม่ดี
แต่ประเด็นคือพอมีคนขายคนซื้อก็
ต้องไปเออมันก็ต้องกินต้องอะไรใช่ไหม
แล้วก็อย่างรอบที่แล้วที่เปิดห่างจากบ้านป้าทุบรถ๕๐เมตร

จริงก็เร่งที่จะจัดการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อยู่
แต่มันทำแบบฉับพลันทันทีไม่ได้
ต้องค่อยไปแล้วก็เขาบอกว่าลักษณะเหมือนกับแบบ
จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยก็เห็นใจแม่ค้าส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
แต่บางคนก็เรียกร้องว่าต้องเด็ดขาดหรือเปล่า